แท้แท้แท้

ฉันว่าคุณไม่เหมาะกับเพลงอย่างนี้

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะ

ก็เป็นแฟนเขานั่นแหละ ขอแต่งงานหม่นแต่งงาน

แจ๊คแฟนฉันคุกเข่า ขอแต่งงาน
คือแจ๊คแฟนเขาแฟนของใบหมอนเขา นั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวเราให้ดูวินาทีเซอร์ไพรส์นิดนึงค่ะ
เออ เอาดีๆแปลเป็น
ษาไทยว่า เฮ้ย แต่งงานกันนะครับ จริงจริงจริงข้างไหนข้างไหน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

มือนกันค่ะ ส่วนน้องใบหม่อนบอกเองกับเราว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเร็วเกินไปนะคะพี่อืม
คือหลายคนเขาคอมเมนต์กันไปเฮ้ยคู่นี้เขาเพิ่งจะคบกัน เพิ่งคบ
กันหรือเปล่า หลายคนบอกว่าเร็วไปหรือเปล่าใบหม่อนบอกว่าไม่ได้รู้สึกว่าเร็วนะพี่เพราะว่าตอนนี้ คนเขา

กันหมดแล้วเออเมื่อวานนี้เป็นวันเกิด
ค่ะ ก็ไม่คิดว่าพี่แจ็คเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ขนาดนี้เหมือนกัน เดี๋ยว เราให้ไปฟังความชุลมุนโทษโทษความ โอ้เม็ดใหญ่ มาก

มันน่ารักมากเลยอะแจ็คอะเราเห็นเขามาตั้งแต่พูดตรงๆคือเห็นมาตั้งแต่เด็ก จริง
มาตั้งแต่แฟนฉันตอนนี้โอ้โหมีแฟนเป็นของตัวเองแล้วก็เลยแต่งงานแล้ว
ที่คุณบอกว่าแจ๊คแฟนเขาถูกต้องแล้วเพราะตอนนี้เขามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วว่า
ใช่แฟนเราอะยินดีด้วยนะคะ
ยินดีล่วงหน้าเลยนะคะยังไงก็ร่อนการ์ดมาค่ะพี่แจ๊คด้วยนะคะ
จะไปแบบเซิ้งเลย ไปม่วนหน้า